อยากจะนำเสนอให้คุณเดินทางไปที่นี่

จะซื้อทองทั้งทีก็ต้องซื้อทองพวงมาลัยทอง
โอ้โหไม่ธรรมดานะจ๊ะ

ร้านทองแห่งนี้เขามีไอเดียแบบเก๋มาก

คือคุณเขาจัดทำเป็นทองทองคำรูปพวงมาลัยดอกมะลิ
จำหน่ายในช่วงนี้ช่วงเทศกาลวันแม่
สำหรับลูกที่อยากจะซื้อให้เป็นของขวัญสุดพิเศษกับคุณแม่ค่ะ

ว่าหลังจากที่ทางร้านเขาทำพวงมาลัยดอกมะลิทองคำออกมาขายนะ
ลูกค้าลูกค้ามาสั่งซื้อกันตลอดเลย
จำนวนยอดสั่งซื้อของลูกค้าเนี่ยเกินกว่าความคาดหมายที่ทางร้านเขาตั้งเอาไว้อีกนะ
คุณดูสวยไหม ว้าว สวย วิบวับวิบวับ
คุณผู้ชมบอกเอ๊ะทำไมดูเล็กเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
คือพวงมาลัยทองคำแท้เนี่ยนะคะเขาจะจำหน่ายตามน้ำหนักของทองคำ
ใช่สิ ซึ่งทางร้านเนี่ยเขามีสองขนาดให้คุณเลือกนะคะ
ก็คือมีขนาด ห้าจุดสอง กรัมจำหน่ายในราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บวก
บวกบวก แล้วแต่ราคาทอง ในแต่ละวัน ฮะบวกอะไรอะ
แล้วแต่ขึ้นลงใช่ก็คือเริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นสี่พันอัพละกัน
แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ใหญ่กว่านั้นนิดนึงขนาด ห้าจุดเก้า กรัมน้ำหนักประมาณนี้
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ขึ้นไป สวยไหม อ๋อเป็นพวงมาลัย ว้าว ว้าว
คือเอาจริงนะคุณดูพวงมาลัยมันดูเล็กแต่มันทรงคุณค่า
คุณรู้ไหมว่าทองตอนนี้มันเท่าไหร่คือ ราคามันจะ ขึ้น ลงตามราคาทองในแต่ละวันนะคุณผู้ชมตัวไม่กล้า มาหยอก
ถ้าหากใครสนใจลองติดต่อไปถามทางร้านของเขาก่อนว่าหมดหรือยังนะคะ
เพราะเขาขายดีมากคือเขาเปิดออเดอร์มานานแล้วด้วยเราขึ้นเบอร์ติดต่อของทางร้านด้านล่างเอาไว้นะคะ
เอาจริงนะ คนเป็นแม่ของคุณชิสาไงถ้าแค่ลูกอะโทรมาหาในวันแม่ บอกรักเราสั้นๆน่ะมันก็อิ่มเอมไปด้วยความสุขแหละ
ของขวัญหรืออะไรต่างๆเอาจริงๆแม่ไม่ได้อยากได้หรอกแต่ลูกอะถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะมอบอะไรดีๆคืนให้กับแม่มันก็เป็นความรู้สึกจากลูกถึงแม่
เหมือนแม่ผมเนี่ยส่งข้อความมาผมน้ำตาไหลเลย ไม่อยากได้อะไรนอกเหนือจากพวงมาลัยทองเนี่ย แม่บอกไม่อยากได้อะไรใช่ไหม คุณแม่ก็ผมน้ำตาไหลเลย นั่นดิ คุณคุณซึ้งไง คุณต้องร้องเพลงค่าน้ำนมนะ